ส่วนนี้ค่ะยืนบิดซ้ายบิดขวาเอมมี่อมรวรรณนั่นเองค่ะ
เห็นบอกว่าเกิดฉุนนักเลงคีย์บอร์ดขึ้นมาค่ะ
มีคนเข้ามาคอมเมนต์คล้ายว่าจะคุกคามเพศลูกสาวของเธอ
เจ้าตัวก็เลยขอซัดกลับแล้วก็ย้ำว่าอย่ามาแตะต้องลูกของเธอเด็ดขาดค่ะ

ใครจะด่าเอมมี่ก็ด่าใครอยากจะตีหนูก็ตีแต่อย่ามาแตะต้องลูกหนู

ก็พูดแบบประมาณว่าเหมือนมันไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้นสำหรับเขาอะค่ะ
แต่เอมมี่มองว่าน้องยังเล็กอยู่เลยนะ
คือน้องเพิ่งจะสิบเอ็ดขวบแล้วก็คำว่าเมื่อยมือไม่ควรใช้กับน้องป่ะ
ชุดที่ทำก็ในเมื่อเอมมี่ทำแบรนด์ชุดว่ายน้ำตัวเอง
มี่จะให้แล้วเราไม่มีเงินอะต้องจ้างคนอื่นแล้วก็เอาลูกตัวเองไม่ดีกว่าเหรอ
แล้วเอมมี่คิดว่าชุดที่เลือกให้มันเป็นชุดที่น่ารักที่สุดแล้ว
น้องยังเด็กยังสิบเอ็ดขวบเท่านั้นนะคะคอมเมนต์วิพากษ์วิจารณ์ด้านลบเนี่ยผิด
ต้องเบาหน่อยนะคะอันนี้เป็นพื้นที่ส่วนตัวของเขาด้วยระมัดระวังกันด้วยนะจ๊ะ ใช่ค่ะ